ทางด้านของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เตือนประชาชนที่ตั้งใจจะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
ถ้าหากป่วยด้วยไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่

เพราะว่าเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
จากการติดตามข้อมูลรายงานของศูนย์ปฏิบัติการร่วมการแพทย์และสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข
และกรุงเทพมหานคร ตรวจพบผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจทั้งไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ทุกวันค่ะ
เนื่องจากยังอยู่ในช่วงของฤดูฝน
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง
คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
จึงมีความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่จะแพร่ระบาด
เพราะเชื้อโรคนี้ติดต่อกันง่ายจากการไอจามของผู้ป่วย
เชื้อจะอยู่ในเสมหะน้ำมูกน้ำลาย
และสามารถติดผ่านทางมือที่ไปสัมผัสเชื้อ
หรือติดจากการใช้สิ่งของร่วมกันได้
การป้องกันโรคนี้ถ้าหากประชาชนที่กำลังมีอาการป่วยเป็นไข้หวัด

จึงขอให้งดการเดินทางชั่วคราวงดออกกำลังกาย
นอนพักรักษาตัวที่บ้านจนกว่าจะหายป่วย ป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น
และขอให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆไม่คลุกคลีใกล้ชิดกับคนอื่น
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าหากไม่ดีขึ้นภายในสองวันควรรีบพบแพทย์
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาแล้วป่วยเป็นไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่ระหว่างเดินทาง
ที่จะไปถวายสักการะพระบรมศพก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัย
ล้างมือบ่อยครั้งด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่น
ไม่ใช้หลอดดูดน้ำ แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมือร่วมกับผู้อื่น
ดื่มน้ำธรรมดาถ้าหากมีอาการไข้สูงไอเจ็บหน้าอก
ขอให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ในบริเวณสนามหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงได้ค่ะ